ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัค

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับชีวิตของคนเรา ถ้าไม่ต้องแบกอะไรไปพร้อมกับการเดินทางของชีวิต
ก็คงจะเบาสบายสงบสุขดีแน่
แต่หากว่าเรากำลังเดินทางเข้าสู่วัยชะลาและยังต้องมีสัมภาระอีกมากมายที่ต้องดูแล
แม้จะเป็นสัมภาระที่เราไม่สามารถวางลงได้เพราะความรัก
แต่เราก็คงหนีความเหน็ดเหนื่อยจากสังขารที่โรยราไปไม่ได้
นี่คือเรื่องราวของผู้ที่มาบนเวทีชีวิตแห่งนี้ครับ

ครับ
หนูหิ้วเอง
หนูอยากแบ่งเบาภาระทุกอย่างให้กับยาย ช่วยยายทำงานให้มากที่สุด

ดีเพื่อให้ยายมาอยู่กับพวกหนูนานๆ
ตอนนี้ยายอยู่บ้านหลังนี้พร้อมกับหลานอีกห้าคน
พ่อแม่เข้ามาทิ้งไว้ให้ยายเลี้ยง
คนโตชื่อเจ้ามาร์คอายุสิบสองปี
คนที่สองชื่อใบหม่อนอายุสิบปี
คนที่สามชื่อเจ้าหมีอายุแปดปี
เป็นเด็กพิการทางสติปัญญาสมาธิสั้น
คนที่สี่ชื่อมะเหมียวอายุสี่ปี
คนสุดท้องเจ้ามอสอายุสามปี
ทุกวันนี้ยายต้องตื่นตั้งแต่ตีห้าเพื่อจะไปซื้อของที่ตลาด
เวลายายไปซื้อของที่ตลาดใบหม่อนก็จะไปด้วย
ของที่ยายไปซื้อเนี่ยเพื่อจะมาทำน้ำแข็งใส
แล้วก็มาทำกล้วยทอดไก่ทอด
บ้านยายอยู่ใกล้โรงเรียนยายก็ขายอยู่ตรงหน้าบ้าน
ตื่นตอนตีห้าไปช่วยยายถือของที่ตลาด หนักมากเลย
หนูไม่อยากให้ยายถือสงสารยาย
หลังจากที่ยายกลับมาจากตลาดยายก็ตั้งร้านขายของเลย
หนูช่วยยายล้างไก่
ช่วยยายเทขนมขายของ
พอเสร็จแล้วก็มาทำงานบ้านค่ะ
ช่วยยายดูแลน้องอาบน้ำให้น้องแต่งตัวให้น้อง
เวลาน้องจะบังเรียนก็หาเสื้อผ้ารีดผ้าให้น้องจับน้องแต่งตัว
ตอนเย็นหลานเลิกจากโรงเรียน
กลับมาก็มาช่วยยายขายบ้าง

ใบหม่อนก็ดูแลน้องช่วยยายขายของ
หิ้วกล้วยทอดบ้างไก่ทอดบ้าง
ไปขายตามหมู่บ้าน

พยายามจะช่วยเหลือยายทุกอย่าง

ที่วัดมาให้น้องกินครับ
พอสามทุ่มยายปิดร้าน

เพื่อว่าจะไปตลาดซื้อของ

ปวดขา บางครั้งเนี่ยมันก็ไม่ไหวยายก็ต้องทน
มีวันหนึ่งยายหน้ามืด ล้มอยู่ตรงหน้าบ้าน
วันนั้นมีหลานอยู่ด้วยช่วยพยุงยายลุกขึ้นมาให้นั่ง
ตอนนี้ยายร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงปวดแขนปวดขา
ที่ยายทนทำงานหนักก็เพราะจะได้เงินมาเลี้ยงหลาน
จากยายหาเงินมาเลี้ยงดูหลานแล้ว ยายก็ยังจะต้องหาเงินมาใช้หนี้เขา
เพราะยายเป็นหนี้เขาอยู่สามหมื่นตอนนั้นยายกู้มาเพื่อจะเอามารักษาแฟนยาย
เขาเป็นโรคเบาหวานเป็นผู้ป่วยติดเตียง
บางวันยายหาเงินไม่ได้ก็ไม่พอจ่ายค่าดอกเขา
ต้องหอบหลานไปแอบที่ในวัดเพื่อจะหลบเจ้าหนี้
เวลายายไม่มีตังค์จ่ายหนี้ ยายก็จะสั่งหนูพาน้องๆไปหลบอยู่หลังวัด
ตอนไปหลบอยู่หลังโบสถ์กลัวเขาจะมาทำร้ายยายทำร้ายน้อง
มีวันหนึ่งให้หลานสี่คนไปหลบอยู่ในวัดส่วนมะเมียวกับยาย
อยู่ที่ในบ้านมันมีเจ้าหนี้มาทวง

มะเมียวเป็นเด็กก็ไม่รู้เรื่องอะไรก็ตะโกนบอก

ยายก็ต้องเปิดประตูออกมาคุยกับเขา
แอบทำไม ผมมีตังค์ได้ไง
ถ้ายายมีเงินสักก้อนหนึ่งยายก็จะไปใช้หนี้เขาให้หมด

ก็เก็บไว้เป็นทุนการศึกษาหลาน
เขาจะได้ไม่ต้องลำบากเหมือนยาย
หนูก็เป็นห่วงยายเพราะยายก็ทำงานหนัก เขาก็
จะได้นอนแค่สองสามชั่วโมงครับ
ทุกวันนี้ยายเขาก็ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง
ตอนลุกก็จะร้องเจ็บออกมาครับ
หนูรักยายหนูสงสารยายที่ยายต้องหาเงินมาเลี้ยงดูพวกหนูทั้งห้าคน
สงสารยายที่ยายทำงานหนักมาเลี้ยงพวกหนู
ยายอยากจะดูแลหลานทุกคนให้ดีที่สุด

จากจังหวัดกาญจนบุรีครับอยู่บนเวทีชีวิตแห่งนี้แล้วครับคุณยายสวัสดีครับ เด็ก
สวัสดีนะลูกนะสวัสดีครับ
ยายแล้วตอนนี้ยายต้องทำงานหนักอะครับทำอะไรบ้างอะฮะ
ขายน้ำแข็งใส อยู่หน้าบ้าน กล้วยทอดบ้าง ครับ
ไก่ทอดบ้างถ้ามีทุนเยอะก็ซื้อไก่ เวลาขายของได้แล้วมีความสุขไหมยาย
โอ้มีความสุขวันนี้ยายได้ตังค์เยอะแล้วได้มีทุนไปซื้อของ อย่างเงี้ย
แล้วก็มีทุนมีตังค์ให้หลานกินจะได้ยายดีใจ ที่ว่าเยอะอะได้เท่าไหร่
ประมาณห้าร้อยมั่งแต่แต่ไม่ไม่มีไม่ได้หักทุนกำไรนะ
พอเห็นตังค์ห้าร้อยนี่ได้แล้ว ในห้าร้อยเนี้ย มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายทุกวันเลย
นั่นก็คือหนี้ที่ยายก็ต้องใช้เขาทุกวันใช้หนี้เขาวันละเท่าไหร่ครับ
หนี้ใช้ทุกวันนี้ส่งหนี้เขาวันละสี่ร้อย แล้วหนี้เนี่ยที่มันเกิดขึ้นมามันเกิดเพราะความจำเป็นนะครับคุณผู้ชม
คือตอนนั้นแฟนยายไม่สบาย เขาเป็นโรคเบาหวานเป็นความดัน
ต่อมาเขาก็เป็นอัมพาตลุกไม่ได้เป็นผู้ป่วยติดเตียง
นี่ยายก็ต้องหาตังค์กู้เขามาเพื่อจะพาไปรักษา กู้เขามาเท่าไหร่ครับ
ก็กู้มาสามหมื่น แล้วรักษาตาอยู่นานไหมครับยาย
ก็ประมาณสักสี่ห้าปีแล้วจ้ะแกก็เสีย
ถ้าเผื่อว่ายายไม่มีเงินให้ให้ใช้เขาแล้วทำยังไงอะครับ ให้หลานไปแอบ
ยายก็ไปแอบวันมีวันไปแอบไปไม่ทัน
ยายก็เลยหลบอยู่ในบ้านสองคนกับมะเมียวมะเมียว
ตะโกนบอกเขาว่าแม่มีคนมาหา
เขาก็เลยรู้เลยว่ายายอยู่ในบ้าน ยายคงนึกในใจบอกไม่ต้องพูด
แต่มันไม่ทันแล้ว ทัน ทีมีอีกรอบก็อยู่ในห้อง
ม้าก็บอกว่า แม่ไม่อยู่เขาเรียกแม่ มะเมียว อืม

เราหวังดีนะมะเหมียวเนอะเนอะกลัวเขาไม่เจอแม่เราเนอะเออ
เขาพูดเลยเหรอลูกถ้าเกิดว่าเราไม่ห้ามไว้เขาพูดเลยเหรอ
ครับเขาจะพูดตลอดเหรอ เหรอลูกเหรอมะเหมี่ยว ครับ
ถ้ามีคนมาเรียกแม่นานเนี่ยเราทนไม่ไหวเหรอลูก
เข้าใจในความรู้สึกเลยอะค่ะ แล้วเราออกมาคุยกับเขา
วันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นคือบอกเขาไหมว่าผัดไปก่อนนะ
บอกจ้ะ เขาบอกว่า แล้วเขาว่าไง
วันนี้ได้หาให้ได้ไหม
นี้ยายบอกว่าหาไม่ได้แต่วันนี้ไม่ได้จริง
เขาบอกงั้นเอาพรุ่งนี้แล้วกัน ที่เขามาทวงเนี่ย
บางทีเขาก็ต้องทำไปตามหน้าที่ เพราะเขามีหน้าที่แบบนี้จริง
แล้ววันไหนไม่มีจ่ายหนี้ก็ กินกันยังไงล่ะครับ
เจ้ามาร์ค เขาจะไปวัดตลอด ถ้าเป็นวันพระ กับข้าวก็ไม่มี
ถ้าวันธรรมดาก็พอจะมีมา ก็พอได้กินไปอย่างนั้น
มีวันนะ มันไม่มีกินเลย ให้ยายให้หลานน่ะ นอนกันหมด ไม่

ก็ไม่ได้ขายของ ของก็ไม่ได้ขาย

ก็นอนคำท้องยันตอนเช้าเลยครับ
หมายความว่าหนูต้องนอนหิวแล้วก็หลับไปทั้งกับความหิวนั้นน่ะเหรอมาร์ค

แล้วนอกจากไปเรียนหนังสือแล้วลูกเห็นบอกว่าม้าก็ยังไปหารายได้เสริมเหรอลูกเหรอ?

ไปจัดโต๊ะเก็บโต๊ะที่ร้านส้มตำครับ
อย่างนี้หนูทำก่อนเข้าเรียนหรือว่าทำวัน

แล้วก็ถึงเวลาก็เข้าเรียน ตอนเย็นก็มาเก็บโต๊ะต่อครับ

อะไรอะลูก ยายเขาได้ไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องทำ

หมีนี่ก็บอกว่าไม่ค่อยแข็งแรงอีกสิ

เวลาต้องคอยดูแลว่า ไม่สบายตอนไม่สบายอย่างนี้ ปวดหัวตัวร้อนต้องดูเขาให้ดี
ไม่งั้นตัวเขาจะเขียวปากเขียว
เขาเคยมีอาการที่รุนแรงจนน่ากลัวไหมครับ
เคย อะไรครับยายก็ตัวเขียวหมดเลย

แล้วมาร์คดูแลกันยังไงอะลูก
ก็ ช่วยยายขายของดูแลน้องบ้าง
เราอยากเข้าของก็ต้องดูแลน้อง

แล้วเป้าหมายของเราคืออะไรครับ

แล้วก็ทำไอ้หลังคาร้านให้ดี

ห่วงใยเรื่องสุขภาพ
ผมอยากให้ยายสุขภาพแข็งแรง

คุณผู้ชมครับการตรากตรำทำงานหนักจนเกินกำลัง
เหมือนเรานำพลังชีวิตในอนาคตมาใช้ก่อน
เมื่อวันที่หมดพลังคนข้างหลังจะทำยังไง
และนี่ก็คือเหตุผลที่ยายหมวยต้องมาขอสู้เพื่อหลานทั้งห้าคน

เรามาร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของคุณยายหมวยและเด็ก

เพื่อลุ้นเงินรางวัลสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิต
ในช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
สำหรับข้อนี้ก็คือทำน้ำแข็งใสจำนวนแปดถ้วย
แล้วเสิร์ฟให้คนดูภายในเวลา สามนาทีครับ